เห็นข่าวนี้แล้วก็สะเทือนใจมาก
ต่อกันก็สะเทือนใจต่อเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้หลานหลานชายมาขอตังค์ยาย

ทีนี้พอยายไม่ให้หลานตบ

มันเกิดขึ้นในสังคมจริงค่ะคุณผู้ชมบ้านเลขที่ยี่สิบห้า
ที่หมู่สองตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงที่จังหวัดเลยเนี่ย เป็นจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วตำรวจสพภูกระดึงก็ไปตรวจสอบในห้องน้ำที่อยู่หลังบ้าน
ไปพบศพของยายเผาปัญญาสิมอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ยายเป็นเจ้าของบ้านนะแล้วลักษณะศพตอนที่ไปเจอเนี่ยสภาพยายก็คือเปลือยกายหมดเลย
ผ้าถุงของยายกองอยู่ที่พื้นข้างศพของคุณยาย
ทีนี้ชนะสูตรพลิกศพปรากฏว่าฟันบนฟันล่างหักหักสี่ซี่
แล้วอวัยวะเพศก็มีร่องรอยของการฉีกขาดแล้วก็เลือดออกด้วย
ทีนี้ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกค่ะหลานชายของคุณยายคือนายสำรุษพันสนิทอายุสี่สิบเก้าปี
พอก่อเหตุเสร็จแล้วตบยายจนตายแล้วลากยายไปข่มขืนในห้องน้ำ
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้หนีไม่รู้ว่าที่เพราะว่าไม่หนีเนี่ยเป็นเพราะว่าเมาหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยสภาพคือเมาจัดนะคะ
แล้วนายสำรุษผู้ต้องหาเนี่ยก็รับสารภาพบอกว่าบ้านหลังนี้จริงอยู่กันสามคน
มีตัวนายสำรุษมีตัวคุณยายแล้วก็มีภรรยานายสำรุษ
ตอนที่เกิดเหตุภรรยาไม่อยู่นายสำรุษอยู่กับยายสองคน
ก็เห็นยายนั่งอยู่ที่แคร่ไม้หลังบ้านนายสำรุษก็เอ่ยปาก
ขอตังค์หน่อยยายขอตังค์หน่อยแต่ยายไม่ให้
ทีนี้ด้วยความโมโหหลานก็เลยตบยายไปจนฟันหัก
แล้วยายก็ใช้ไม้เนี่ยตีหัวนายสำรุษจนแตกอันนี้สำรุษบอกนะ
หลังจากนั้นนายสำรุษเลยโมโหไงว่าแบบยายมาตีหัวจนแตกเลย
บีบคอยายจนตายแล้วหลังจากที่ยายไม่มีลมหายใจแล้ว
นายสำรุษก็ลากร่างของยายไปที่ห้องน้ำจะล้างเลือดก่อน
ล้างเลือดคราบเลือดต่างๆเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่
จะอุ้มยายมานอนที่เตียงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะในหัวมันคิดมาได้ว่า
ทำยังไงดีทำยังไงดีฆ่ายายไปแล้ว
เลยคิดว่าจะเอายายมานอนที่เตียงจะได้อำพรางว่ายายนอนหลับไปนอนตายไปเอง
แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะคือทิ้งยายในสภาพเปลือย ทิ้งยายในสภาพเปลือย
อยู่ในห้องน้ำแบบนั้นจนตำรวจมาเอาเดี๋ยวฟังเขาพูดหน่อยสิ
ภายยาฟฟังเขาก็พูดไม่รู้เรื่อง
ว่าเขาจะข่มขืนนี่ไงเขาไม่ได้บอกตำรวจหรอกค่ะว่าเขาจะข่มขืน
แต่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อในสิ่งที่เขาเล่ามาเพราะว่าเมาแล้วถูกไหม
แล้วก็พอก่อเหตุอะอาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดทีนี้ตำรวจเขาก็
เขาก็ต้องไปตรวจสอบแน่นอนแหละอวัยวะเพศของคุณยายเนี่ยมีร่องรอยฉีกขาด
แล้วก็มีเลือดไหล ลักษณะเนี่ยเหมือนมีสิ่งของหรือว่ามีของแข็งมาทิ่มแทง
ทำให้ช่องคลอดฉีกขาดทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าจะต้องเอาร่างเนี่ย
คือไปชนะสูตรอีกทีนึงแล้วก็คุมตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
หลานแท้นายสำรุษไปสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ